ตอนนี้หลายจังหวัดได้จัดเวทีแสดงความคิดเห็นร่างรัฐมนูล
ฉบับลงประชามติและประเด็นคำถามเพิ่มเติม
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากทั้งนักวิชาการอดีตนักการเมือง
แล้วก็ประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก
โดยที่ห้องประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินวิทยาเขตตรัง
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตประจำจังหวัดตรัง
ได้จัดเวทีดีเบตมีฝ่ายเห็นชอบรับร่างรัฐมนูลจำนวนสองคน
คือนายศักดิ์สริตศรีประสาทและนายพิทักพงศ์ชัยคต
แล้วก็ฝ่ายไม่เห็นชอบร่างรัฐมนูลสองคนคือในรัฐผู้กลาง
และนายสุธีพลวัฒน์ซึ่งผู้ที่เข้ามาฟังการดีเบตส่วนใหญ่
ก็เป็นข้าราชการนักการเมืองท้องถิ่นและพ่อค้าประชาชน
ประมาณ สามร้อย คน จากการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองต่างฝ่ายต่าง
ก็นำเหตุผลในร่างรัฐมนูลหยิบยกขึ้นมาเพื่อหักล้างกัน
ขณะที่จังหวัดนครพนมนะครับนายสมชัยนายสมชายวิทย์ดำรงนะครับผู้ราชการจังหวัด
พร้อมด้วยนายเทวินนะครับตติยรัฐประธานกรรมการกกต.
นำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น
แล้วก็สร้างความเข้าใจกับประชาชนตลอดจนอดีตนักการเมือง
เกี่ยวกับร่างรัฐมนูญฉบับใหม่ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญในการออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติ
ขณะที่นายภัยจิตศรีวรคารอดีตสสนครพนมพักเพื่อไทย
ซึ่งเป็นแก่นำกลุ่มสอสออีสานก็ได้กล่าวในการแสดงความคิดเห็นนะครับว่า
เห็นด้วยกับการลงประชามติเพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียง
ในการสร้างระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
และสนับสนุนให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนายอัตภพรสิงหาวิชัยผู้ราชการจังหวัด
ก็ได้ไปเป็นประธานเปิดเวทีแสดงความคิดเห็น
กำชับและทำความเข้าใจกับผู้เข้าร่วมเวทีแสดงความคิดเห็น
ร่างรัฐมนุนฉบับลงประชามติให้ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ใช้เวทีนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ใช่เพื่อการถกเถียงเพื่อการเอาแพ้เอาชนะ
หรือการดีเบตใดทั้งสิ้นหากแต่เป็นเวทีเพิ่มเติมทางวิชาการเพื่อเติมเต็ม
ให้การออกเสียงประชามติครั้งนี้เป็นการออกเสียงประชามติร่วมใจ
เพื่อประชาธิปไตยที่มั่นคง
ขณะที่กกตจังหวัดลพบุรีนะครับก็ได้เปิดเวทีให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นที่ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์
เทศบาลเมืองเขาสามยอดอำเภอเมืองลบบุรีโดยมีตัวแทนประชาชนทุกสาขาอาชีพ
ประมาณ สามร้อย คนมาร่วมรับฟังแสดงความคิดเห็น ซึ่งการแสดงความคิดเห็นบนเวที
ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยขณะเดียวกันในส่วนของประชาชนที่มาร่วมรับฟังต่าง
ก็แสดงความคิดเห็นโดยส่วนใหญ่บอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดของร่างรัฐมนูล
ฉบับลงประชามติเท่าที่ควรครับ